ในช่วงนี้กลับมาอัปเดตข่าวคราวในวงการบันเทิงกันหน่อย
สำหรับคุณแม่คนสวยอย่างคุณแม่แอฟทักษะออนเนี่ยนะคะ
ต้องบอกว่าเรื่องราวหัวใจเตียงหักรักร้าวระหว่างคุณสามี

แต่เรื่องที่ทำให้คุณแม่แอฟเนี่ยยิ้มหน้าบานแล้วก็มีความสุขมากเลย
ก็คือเรื่องราวของลูกสาวตัวน้อยน้องปีใหม่นี่แหละ
ซึ่งคุณแม่แอฟก็บอกว่าการไปร่วมประชุมผู้ปกครอง
ทำให้เธอได้รู้ว่าลูกสาวตัวแสบเป็นที่รักของคุณครูแล้วก็เพื่อนนะคะ
มีความเป็นผู้นำมีพัฒนาการการเรียนรู้มีน้ำใจ
หลายครั้งก็อดคิดไม่ได้ว่าลูกจะเบื่อหรือเปล่า
ที่เธอคอยดุคอยสอนไม่ตามใจเหมือนคนอื่น
แต่สุดท้ายผลลัพธ์ออกมาก็ทำให้แม่ชื่นใจที่สุด
ก่อนจะทิ้งท้ายเอาไว้นะคะว่าสรุปแล้วเราจะยังรบรากันต่อไป
เพื่อให้ลูกเป็นเด็กดีน่าภูมิใจแบบนี้
มากับมือก็เลยขอโพสต์ให้ชื่นใจสักหน่อยนะคะ
เราก็ได้เห็นพัฒนาการของน้องปีใหม่นะ
มาตั้งแต่โอ้โหตัวเล็กเลยตอนนี้พูดจาฉะฉานมากน่ารักมาก
ที่สำคัญเนี่ยน้องปีใหม่เป็นคนที่พูดเพราะด้วยนะคะ

ใช่แล้วล่ะค่ะสวยเก่งไม่แพ้คุณแม่อย่างแน่นอนนะคะ